คือเจ้าของบ้านบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วหน่วยงานช่วยหน่อย
เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากถนนหรือเปล่า
ถนนอันตรายทำให้รถมันพุ่งเข้ามาชนกำแพงบ้านของเขา
ลุเข้ามาในบ้านในรอบ สองสาม เดือนนะคุณ

เท่าไหร่คะ ห้าครั้งแล้ว

ก่อนจะไปเจ้าของบ้านที่ถูกรถพุ่งทะลุเข้าไป

รถกระบะขับแหกโค้งพุ่งชนบ้านริมถนนแสนตุ้ง
ที่ตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ก็ทำให้คนนี้บาดเจ็บหนึ่งคน

รีบนำตัวไปปฐมพยาบาลแล้ว ก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
กลับจากการไปนั่งรับประทานอาหารที่ปากคลองบางกระดาน
แล้วก็ขับมาในเส้นทางนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนักข่าวลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ

สอบถามเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านบอกพี่ครับ
บ้านผมเนี่ยมันเละเทะแบบนี้นะฮะ
โดนชนครั้งก่อนผมยังไม่ได้ซ่อมเลย
ชนเข้ามาอีกครั้งแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยตรงบ้านเนี่ยนะครับถนนหน้าบ้านเนี่ยเป็นทางลงเนิน
ทางมันชันแล้วก็จะมีเลี้ยวโค้งขวาหักศอก
ตัวบ้านผมอยู่กลางโค้งเลยครับพี่
ทำให้รถที่มาลงเนินมาด้วยมีแรงส่งมาด้วย
เข้าโค้งอีกต่างหากหลายต่อหลายคัน พุ่งเข้าบ้านผมโดยตรง โอ้เนี่ย
แล้วคุณดูสิจังหวะที่นักข่าวลองขับดูอะ เออ
มันเป็นโค้งแบบหักศอกโค้งไปทางขวาแล้วบ้านเขาอยู่ตรงกลางโค้งจริง
โอ้โหมันน่ากลัวมากนะฮะ
แล้วก็ตรงนี้หน้าบ้านนะคุณนะโอ้เสาไฟส่องสว่างอะ

ใช่มีแต่เสาไม่มีแสงซ่อมแล้วซ่อมอีกนะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่อบตท่าสมเข้ามาซ่อมแซมให้อีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้เจ้าของต้องเอาแผงเหล็กหรือว่าเอากลวยอะไรมาตั้งไว้อยู่แล้ว
เพราะว่าเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองวันก่อน

โอ้โหรถมันพุ่งเข้ามาชนยังไม่ทันซ่อมแซมเลยอา
วันที่ ยี่สิบห้า ตอนคืนเอ้ากระบะมาชนซ้ำอีกนะครับ
เจ้าของบ้านสายหน้าเลยไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะ
เจ้าของบ้านก็คือคุณป้าสุภารัฐแซ่ตัน
คุณป้าเปิดเผยแบบว่าบอกแบบนี้
บอกว่าหลานวันที่ยี่สิบห้านะป้าก็นอนหลับอยู่ในห้องนอน
ส่วนน้องชายที่พิการนอนอยู่ห้องโถง
จู่ มีเสียงรถชนดังสนั่นเลย
ก็เลยออกมาดูนะตอนแรก
นะโอ้ตกใจเลยรถมันพุ่งเข้ามาในบ้าน
นึกว่าน้องชายพิการที่นอนอยู่ตายซะแล้ว
โชคดีถูกเพียงก้อนอิดปลิวกระแทกเอว

ต้องย้ายแม่ไปอยู่บ้านญาติชั่วคราว

มีรถพุ่งชนบ้านมาแล้วห้าครั้งนะ

ไม่เป็นสุขแล้วแหละหวาดภาวะวันดีคืนดีจะมีรถมาชนจะมีรถพุ่งเข้ามาในบ้านอีก
ไม่รู้กี่คันนะคะ ใช่นะฮะจุดนี้เป็นเส้นทางผ่านฮะ
ไปเที่ยวปากคลองบางกระดานใครไปเที่ยวมาแล้ว
พอจะกลับก็ต้องผ่านเส้นทางนี้นะฮะและส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืนนะครับ
คนขับรถมักจะเมามาแหละและอย่างที่บอกไป
สงสัยมันจะเป็นที่ถนนหรือเปล่ามันทั้งหักศอก
โค้งทั้งลงเนินทั้งทางชัน ค่ะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทำยังไงอะ
คุณจะต้องมีแบรีเออร์เหรอจะต้องมามีตัวเหมือนกับคอยลดแรงกระแทกเหรอ

ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาปรับปรุงเส้นทางตรงนี้หน่อยนะป้า

มันเกิดจากว่า ไฟด้วย ความเสี่ยงของถนนมันทำมันเป็นถนนแบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ จะโทษถนนโทษไฟไม่ได้มันโทษ
สี หักลงเขาทางลงเขาต้องการ barrier หรือการแข็งแรงของการฝังท่ออะไรให้
ให้มันแน่นหนาที่ว่าไม่ให้รถเข้าบ้านเราได้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ถ้าตรงนี้ยังไม่มาทำถ้าทำบ้านเสร็จมันลงมาอีกเราก็ต้องซ่อมกันแบบนี้อีก
และทุกคนก็ไม่มีความว่าอยู่อย่างสบายใจหวาดระแวงจนฝันเสียไปหมด
นี่แหละครับก็ฝากถึงหน่วยงานนะเข้าไปดูแลแก้ไขให้หน่อยนะฮะ
ปรับปรุงยังไงก็ได้ใช้วิธีไหนก็ได้แหละ ใช่
สัญญาณไฟหรือทำอะไรนะปูพื้นที่มันแบบคลืดคลืด
เหมือนกับพวกแบบลดแรงเตือนกันไว้ก่อนว่าถึงทางโค้งแล้วนะอะไรแบบนี้นะฮะ